คุณผู้ชมวันนี้วันดีนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปอวยพรท่านถึงที่บ้านเนาะ
แต่คุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาอวยพรวันเกิด
วันคล้ายวันเกิดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยนะคะ
วันนี้นะคะก็ครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว นะคะสำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อืม
รองนายกรัฐมนตรีคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ท่านออกมาบอกว่าแจ้งว่าปีนี้จะงดเปิดบ้าน
ให้เข้ามาอวยพรค่ะแต่ว่าถึงวันนี้แล้วนะคะ
บรรยากาศก็คึกคักเพราะว่าตลอดทั้งวันก็มีทั้งตำรวจ
นายทหารชั้นผู้ใหญ่เข้าพบแล้วก็ร่วมอวยพรกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวันแล้วค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เดินทางไปทำบุญที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
โดยเป็นการเดินทางไปเป็นการส่วนตัวกับครอบครัวค่ะ ซึ่งปีนี้พลเอกประวิตรไม่ได้เปิดบ้าน
ให้เข้าร่วมอวยพรวันเกิดแต่ว่ามูลนิธิอนุรักษ์ป่า
รอยต่อห้าจังหวัดก็มีบุคคลสำคัญแล้วก็นายทหารชั้นผู้ใหญ่นำกระเช้าของขวัญ
แล้วก็ช่อดอกไม้เข้าอวยพรวันเกิดกันอย่างคึกคัก เช่นนายพรเพชรวิชิตชลชัย
ประธานวุฒิสภาพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหม
รวมถึงพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โดยทุกคนนะคะจะได้รับพระขุนแผนรุ่นเจริญยศจากวัดใหม่โพเย็น
จังหวัดปราจีนบุรีพร้อมกับกระเป๋าเป้เนี่ยแหละค่ะ
แบบเนี้ยให้เป็นของที่ระลึกด้วย ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็มีรายงานนะคะว่าก็ได้เข้ามาอวยพรวันเกิด
ล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนทางด้านของนายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลยค่ะ
ที่การพักอนาคตใหม่ค่ะได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่
พบทบนะคะผู้บัญชาการทหารบกให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ
ว่ามีพักการเมืองบางพักก่อตั้งมาสองปี
แต่มีรูปแบบโฆษณาชวนเชื่อสื่อสารกับประชาชนด้วยข่าวปลอม
นายปียบุตรบอกว่าแหม่มันก็ปฏิเสธได้ยากเนอะ
ว่าไม่ได้หมายถึงพรรคอนาคตใหม่ ก็ยืนยันแล้วค่ะว่า
พรรคเนี่ยก่อตั้งด้วยอุดมการณ์ประชาธิปไตย เชื่อว่าเยาวชน
น่าจะมีวิจารณญาณมากพอในการตัดสินใจและการให้สัมภาษณ์ลักษณะนี้
มันอาจจะกลายเป็นการกีดกันให้คนหนุ่มสาวออกจากการเมืองก็เป็นได้
เรื่องของข่าวปลอมเนี่ยมีความเห็นจากด้านของนายรยุทธ์บุญทัน
รองโฆษกพรรคเพื่อชาติออกมานะคะบอกว่าระบุว่าส่วนตัวเนี่ย
ก็ไม่ได้เห็นว่าพรรคการเมืองใหม่จะมีการใช้ข่าวปลอมในการสื่อสารกับประชาชนแต่อย่างใด
แล้วก็ไม่อยากให้นำเรื่องนี้มากล่าวหาหรือว่าโจมตีกันลอยๆ
หากพบว่ามีความผิดก็ขอให้นำหลักฐานไปดำเนินคดีกันตามกฎหมาย
ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นว่าผู้บัญชาการทหารบกไม่เชื่อมั่นในวิจารณญาณของเด็กรุ่นใหม่
แต่อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณท่านที่ยืนยันว่าในยุคนี้จะไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นอีกค่ะ